ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
รวมเปิดศึกชิงเจ้านาวาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
เร้าใจไปกับการแข่งเรือประเพณีชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำนนทบุรี
เชียร์สนั่นพร้อมกันที่นี่ที่เดียว
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป